ไปดูเหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีมันเป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้น

พ่อตากับลูกเขยดื่มเหล้าด้วยกัน
แล้วหลายเหตุการณ์ลักษณะมันเป็นแบบนี้

พอเมาพูดจาไม่เข้าหูกัน

เหตุการณ์นี้คือพ่อตาเอาอิโต้
กระหน่ำฟันเข้าที่หัวของลูกเขยจนเสียชีวิต
แล้วก็หนีไปนะคะไปดูเหตุการณ์นี้นะคะ

พี่สงสารลูก
ก็กลัวโรคค่ะ
ขอร้องละ สิ่งใด
รอด้วย

เขาคุยเล่นนะเขาคุยเล่น
ว่าจะเอาลูกสาวคืนเขามาได้ไหม

รักกันเป็นยังไง

บอกให้วะ

เจ้าเจ้าเจ้า

เจ้าเจ้าเจ้าเจ้า

เจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าเจ้า
คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วมันน่าตกใจมากนะคะ

ตากับลูกเขย

ภรรยาลูก
หลานอยู่ในบ้านกันเต็มเลยอะ

พ่อตาเมานะคะเมา

แล้วก็ตะโกนด่าลูกเขยที่อยู่ในห้องพัก

นะคะแล้วก็มีเพื่อนคนงานในเฟอร์นิเจอร์
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็คือญาติคนใกล้ชิด
เขาก็พยายามจะห้ามนะพยายามจะห้าม
แต่พ่อตาคนที่เป็นผู้ก่อเหตุไม่ฟังจริง
ฟันประตูห้องหยิบครกปลาใส่
ลูกเขยจังหวะที่เปิดประตูออกมาเห็นไหมคะ
คือเปิดประตูออกมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็มีการไปเอาไม้ทุบกระจกรถรถกระบะ
แล้วก็ต่อยกับพ่อตาก่อนลูกเขยล้มกลิ้งไป
เพื่อนคนงานที่ทำเฟอร์นิเจอร์พยายามจะห้ามนะคะ
พยายามจะโทรแจ้งเหตุนะคะ
แต่พ่อตาคือไม่หยุดนะคุณผู้ชม
ลูกเขยเองตอนเขาเจ็บเขาพยายามจะวิ่งหนี
ค่ะต่อสู้วิ่งหนีแต่พ่อตาก็ตามไป
จนสุดท้ายคือตายอะตาย
พ่อตาแบบกระหน่ำเอามีดฟันหัวค่ะ
หลังจากก่อเหตุพ่อตาบอกเพื่อนร่วมงานว่าอย่าแจ้งตำรวจโอ้โห
อย่าแจ้งตำรวจบอกว่าโดนลูกเขยทำร้ายก่อนแล้วหนีนะ
พาภรรยาพาลูกสาวพาหลานชายที่อยู่ในบ้านด้วยกันเนี่ย

ทิ้งกับโทษไอ้โทษไอ้เรื่องโรงพยาบาลเป็น
ไม่ต้องเรียกกลับที่เลย เดี๋ยว
ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว
นี่นะคะหลังเกิดเหตุเนี่ยพ่อตากับแม่ยายก็เก็บเสื้อผ้าเข้าของในห้องพักอย่างใจเย็น
ภรรยาของในไก่ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็อุ้มลูกชายเดินผ่านไปผ่านมาช่วยพ่อแม่เก็บข้าวของแล้วขึ้นรถไปอะ ค่ะ
คือไม่ได้มีใครสนใจในไก่ที่นอนหายใจโดยดินอยู่ที่พื้น
คือจังหวะบทสนทนาเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าอย่าแจ้งตำรวจนะเขาทำผมก่อนแล้วฝ่ายหญิงเลยบอกว่าไม่ไม่โทรแจ้งรถพยาบาลก่อน
พ่อตาบอกว่าไม่ไม่ต้องแจ้งปล่อยไว้แบบนั้นแหละ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าไม่มีใครสนใจในไก่ที่นอนหายใจโรยรินอยู่ที่พื้นค่ะ
แล้วขึ้นรถแล้วขับรถกันออกไปเลย
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนั้นน่ะในไก่เขายังไม่ตายนะ
ตอนนอนจมกองเลือดอยู่เพราะร่างกายยังขยับไปมา
ยังขยับไปมาทีมข่าวของเราพยายามจะฟังเสียงแบบชัดๆนะจากภาพในกล้องวงจรปิด
ทีมข่าวของเรายืนยันว่าในไก่ยังไม่ตายนะคะ
ในไก่หายใจเสียงดังด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายคือทิ้งเขาไว้ไง
ในไก่ที่เป็นลูกเขยเนี่ยทิ้งไว้แล้วเขาก็เสียชีวิต
คนงานที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเนี่ย
ก็เดินอุ้มลูกกันไปไปขึ้นรถอย่างนี้
พ่อตาขู่คนถืออาวุธนี่คือใครที่เราเห็น

เรื่องอะไร ก็เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องภายในครอบครัวของเขาอะครับเกี่ยวกับลูกสาวเขา ลูกสาวคืนอะไรเงี้ย ใช่ เกี่ยว เกี่ยวกับลูกสาว คือ

ตานี่เขาห้าม ไม่เขาคุย
เล่นเฉยมั้ง อืม คุยเล่นเฉย ครับ ที่เราจับใจความได้เนี่ยนะว่าเขา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพสามโคกไปตรวจสอบ
อย่างที่บอกว่ามันเป็นลักษณะของบ้านพักคนงานร้านทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อยู่ริมถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ตัวในไก่ก็คือนายประเสริฐพันเอกนะคะอายุยี่สิบแปดเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ก็นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างโซฟาด้านล่างของบ้าน
สภาพศพคือใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นใส่กางเกงขาสั้น
ถูกฟันตามตัวตามแขนแล้วก็ที่หัวเนี่ยโอ้โหหลายแผลคุณผู้ชม ค่ะ
พ่อตาซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็คือนายสมชายจัดมีเขาเรียกกันว่าช่างชายช่างชาย
นะอายุสี่สิบห้านะคะ หลังก่อเหตุก็ขับกระบะอีซูซูสีเทา
ทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ แปดห้าแปดเก้า ราชบุรีหลบหนีไป
ตัวนายสมชายหรือช่างชายที่เป็นผู้ก่อเหตุพาเมียไปด้วย
พาลูกสาวซึ่งก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตไปด้วย พาหลานชายไปด้วย
เพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุ เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวผู้ก่อเหตุก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับลูกเขย
ก็เห็นนั่งดื่มเหล้ากันปกติ ภรรยาของในไก่ลูกเขยเนี่ย ค่ะ
ก็นั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นแต่ปัญหาคือพอดื่มเหล้าแล้วมันเมาไง
พอเมาได้ที่ตัวช่างชายที่เป็นพ่อตานะพูดเล่นกับลูกเขยว่า
เดี๋ยวอยากจะเอาลูกสาวคืน ลูกเขยไม่พอใจ
ทะเลาะกันแล้วก็ทะเลาะกันแรงนะคะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์
ตามที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ ทีนี้ค่ะ ตัวนายธรรมนูล
ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุ
จริงแล้วเพิ่งไปรับในไก่ผู้เป็นลูกเขยกับลูกสาว
มาทำงานที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เกิดเรื่องนี้ได้สองวัน
ช่างชายชอบดื่มเหล้าหลังเลิกงานไงฮะคาดว่าสาเหตุก็คือเนี่ยแหละ
เหล้าแล้วเมาแล้วก็ขัดแย้งกันในครอบครัวผู้จำไม่เข้าหูกัน

แล้วก็ต้องเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านของคนที่อยู่ในร้านเนี่ยเขาบอกว่าคือด้วยความที่ร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
จะเช่ามาได้ประมาณสักสองเดือนเองก็ยังต้องมีการตกแต่งอยู่
ก็เลยว่าจ้างช่างชายนี่แหละให้เข้ามาต่อเติมให้
แต่พองานมันเยอะเนี่ยช่างชายก็เลยพาลูกเขยพาลูกสาวมาช่วยงานด้วย
วันนี้เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่นะคะนี่ค่ะสภาพเนี่ย
เลือดยังสาดอยู่เลยต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงเราย้อมสีแล้วนะคะ
แต่คือมันพฤติการมันโหดเยี่ยมจริงอะค่ะ
สภาพเนี่ยมีกองเลือดแห้งกรังอยู่นะคะแล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางเลย
ใกล้กันก็มีห้องพักของในไก่คนตายนะคะที่อาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูก
หลังโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ที่ประตูก็มีร่องรอยถูกทุบพังเสียหาย
ในห้องข้าวของก็กระจัดกระจายค่ะยังมีของเล่นของลูกชายในไก่
อยู่ในห้องอยู่เลยนะคะส่วนข้างข้างห้องพักก็มีเต็นต์
ซึ่งเป็นเต็นต์ของช่างชายพ่อตานี่แหละใช้สำหรับหลับนอนระหว่างทำงาน
เต็นท์เนี่ยที่นอนหมอนมุ้งแล้วยังมีขวดเหล้าขาวตกอยู่เลยค่ะ
นี่นี่ตามนี้เลยนะคะทีมข่าวเราได้คุยกับนายอนุพงศรีลุนนะคะ
หลานของเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่า กระต๊อบหลังนี้เนี่ยในไก่เนี่ยจะอยู่กับเมียกับลูก
ส่วนตัวของคนก่อเหตุก็คือช่างชายเนี่ยจะนอนที่เต็นต์นี่แหละแต่ก็อยู่ไม่ได้ห่างกัน
เต็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ใกล้ใกล้กับที่จอดรถกระบะ
ช่างชายเพิ่งจะรับในไก่กับลูกสาวมาทำงานด้วยแล้วสุดท้ายก็มาเมาแล้วก็ทะเลาะกัน
เขาบอกว่าช่างชายเนี่ยเป็นคนโมโหร้ายส่วนในไก่เองก็เป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกัน

เขาเพิ่งรับลูกเขยมาวันอังคารนี้ผมผมก็ยังไม่ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะบ่อยไหม
ครับผมแต่มาแต่มาสองวันนี้ไม่ไม่ไม่ไม่เห็นทะเลาะครับพี่ ไม่เห็นทะเลาะกันไม่
แต่แต่เขาจะแบบส่วนมากเขาจะทะเลาะกับเมียเขาบ่อยเมียเมียเมียผู้เมียพ่อตาเนี่ย
เขาจะทะเลาะกับเมียเขาอยู่ที่นี่มาได้สามเดือนแล้วอะครับพี่เขาปกติเขาอยู่
เขาเขาเคยพูดให้ผมฟังเขามีที่พักอยู่วัดไล่ขิงครับผมแต่เขาเป็นคนพิจิตร
อีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือน้องสาวของเจ้าของร้านทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะเธอเป็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีเทาอะนะคะ
บอกตอนเกิดเหตุเธอก็อยู่ตรงนั้นเพราะว่าเธอทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันโวยวายเดินออกมาดูก็เห็นว่าอ้าวพ่อตาลูกเขยคู่นี้ทะเลาะกันอีกแล้ว
ทะเลาะกันเป็นประจำเพราะพ่อตาเนี่ยโมโหร้ายลูกเขยก็อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะคะ
เมื่อวานนั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
เพราะแกเป็นคนอารมณ์อย่างนั้นขนาดแฟนแกก็ยังไม่ห้ามเลย
แฟนแกก็กลัวมีแต่ว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แกก็พี่อย่าทำเลยเห็นแต่แฟนแกพูดพี่อย่าทำนะอย่าทำนะ
คิดถึงลูกแกก็ไม่ฟังเพราะแกต้องเอาให้ได้เวลาโมโห
โอ้โหแกเป็นคนโมโหร้ายเหรอใช่ค่ะ
โมโหร้ายแล้วก็โมโหง่ายอะขนาดพูดนิด
แฟนคู่นี้หนูก็ผิดใจกันบ่อย
ที่เขามาพักอยู่นี่สังเกตดูอะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้โหคนงานที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ก็หวาดภาวะกันหมดเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนาะมันก็คือการแบบตายโหงอะเนาะแล้ว
มันเป็นเหตุแบบฆาตกรรมรุนแรงด้วยนี่ค่ะเช้าวันนี้ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก่อนเลย
อันดับแรกพระท่านก็ทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาสายสินไปผูกกับตุ๊กตาที่ใช้เป็นตัวแทนของผู้เสียชีวิตนะคะไปวางตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ทำพิธีสวดเชิญดวงวิญญาณแล้วก็ลากสายสินที่ผูกกับตุ๊กตาเข้าไปอยู่ในหม้อที่เตรียมมา
ห่อไว้กับผ้าขาวอย่างแน่นหนานะคะพอเสร็จพิธีเนี่ย
ทางเจ้าของร้านทำเฟอร์นิเจอร์เขาก็เอาแกรบมาโรยที่บริเวณคราบเลือดนะคะ
แล้วก็เอาน้ำมันเทราดก่อนจะจุดไฟเผาอันนี้ไม่ได้เป็นความเชื่ออะไรนะคะ
คือเขาทำเพื่อขจัดกลิ่นคาวเลือดเนี่ยค่ะจุดไฟเผาแบบนี้เลย
แกรบที่โรยเอาไว้นะคะ เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์บอกว่าช็อกมาก
คือร้านเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้สองปีขออภัยไม่ใช่สองเดือนนะคุณผู้ชมสองปี
ซื้อมาสองปีแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างตกแต่งต่อเติม
ก็เลยจ้างช่างชายคนก่อเหตุนี่แหละมาปรับปรุงร้านได้สามเดือนแล้ว
ทีนี้งานมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นช่างชายคนเดียวทำไม่ไหว
ช่างชายก็เลยพาลูกสาวพาลูกเขยเนี่ยมาช่วยกันแต่ก็เห็นอยู่เหมือนกันว่าช่างชายชอบทะเลาะกับลูกเขย
เคยมีทีนึงเนี่ยทะเลาะกันจนช่างชายต้องเอาลูกเขยกลับไปส่งที่บ้านแบบทำงานด้วยกันต่อไม่ได้แล้ว

ประมาณสักสองอาทิตย์แกก็ไปรับกลับมาใหม่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่า
ว่าแกรับกลับมาใหม่ เพราะว่าพอพอรู้เนี่ยก็คือแบบเขาฆ่ากันตายแล้วอะ
คือเขาแบบฆ่าแล้วอะเพราะว่าเราเจ้าของร้านเรายังไม่รู้เลยว่าเขาไปรับลูกเขยกลับมาแล้วนะอย่างเงี้ย
เขายังไม่บอกเราเลยยังได้ยินก็แบบตกใจแบบเขาเข้ามาแรกใช่ไหมคะ
ก็มีของหายเป็นใดน้ำที่อยู่ชั้นสองที่นู่นก็เลยไปโทรไปถามพระหลวงพี่เนี่ยค่ะ
เป็นพี่ชายเขาพอมีสัมผัสได้ก็เลยโทรไปถามเขาก็บอกลักษณะแต่เรายังไม่บอกว่าเป็นใคร
แต่เราก็เลยถามว่าคนใครเอาไปเพราะว่ามันมันหายเขาก็บอกลักษณะตรงเป๊ะเป๊ะแล้วเขาสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่า
คนนี้ต้องให้รีบออกไปนะ
ช่างคนนี้เพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยดี
ตอนนี้ศพของในไก่คนตายเนี่ยยังอยู่ที่ห้องเก็บศพสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
เพราะว่ายังไม่สามารถติดต่อยาดได้
ส่วนสารจังหวัดปฐุมธานีตอนนี้ออกหมายจับช่างชายหรือว่านายสมชายจัดมีผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งแกะรอยเส้นทางหลบหนีอยู่
คิดว่าน่าจะหนีไปอยู่บ้านญาติที่สุพรรณบุรีหรือไม่ก็จังหวัดพิจิตรค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะมาก

คือหนึ่งถ้าคนในครอบครัวรีบแจ้งตำรวจ
ตั้งแต่เนิ่นตำรวจอาจจะมาถึงเร็วระงับเหตุได้ทัน
สองคือทำไมก่อเหตุต่อหน้าเด็ก
เด็กผู้ชายตามคลิปภาพเห็นเลยว่ายืนดูอยู่

หลังจากทำร้ายเขาเสร็จเนี่ยคนในครอบครัวคนอื่นไม่ควรจะรีบหนีไปกันหมด

ใช่ให้มาช่วยก็อาจจะทัน